คุณผู้ชมครับที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้
ตกใจใครก็รู้บุกมาเคาะห้อง
บุกมาเคาะห้องมาก่อกวนมาทำร้าย
ทำทีให้ผู้หญิงมาเรียกก่อนมาเคาะเรียกก่อน

เหตุการณ์นี้นะครับชายสี่หญิงหนึ่ง
มาอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วเคาะเรียกให้คนในห้องนะครับ

ผ่านไปสิบนาทีนะครับไอ้กลุ่มนี้ย้อนกลับมาอีกนะครับ
มีเพียงผู้ชายเสื้อชมพูกางเกงขายาวสวมหมวก
มายืนรอที่หน้าประตูจากนั้นไม่นาน
ไฟชั้นนั้นน่ะดับครับ
คนกลุ่มดังกล่าวก็ยังยืนอยู่หน้าประตูนะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดนี้เป็นหลักฐานที่นายกริติเดช
สิริทวีสิทธิ์นะฮะสิริทวิสิทธิ์ขออภัยครับ
เจ้าของห้องผู้เสียหายเอาไปแจ้งความที่สนโชคชัย
พี่เขาเล่าบอกว่าสามทุ่มสิบเอ็ดธันวาคมนอนอยู่กับเมียในห้อง
จู่มีผู้หญิงมาเคาะบอกเป็นเมียเขา
เขาก็ตกใจสิครับเขานอนกับเมียอยู่
ตะโกนถามชื่อหลายครั้งเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
บอกชื่อแอมเอาแอมไม่มีแอมไม่มีรู้จัก

ไม่นานก็มีเสียงผู้ชายบอกว่าเปิดประตูนะนี่ตำรวจนะ
มีคนแจ้งความห้องคุณเขาบอกเอาหมายค้นมาดูดิ

ต่อมาไฟในห้องดับคุณผู้ชมฮะเขาเห็นท่าไม่ดี
โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่ห้องพักหน่อย
กลัวเหลือเกินจะถูกทำร้ายนะครับ
พอตำรวจมาปั๊บไอ้กลุ่มพวกนี้ก็หนีไปหมดแล้ว
ต่อมาสิบสองธันวาคมครับเขาออกไปซื้อกับข้าว
ก็ถืออีดาบออกไปด้วยนะฮะกลัวนี่ไปเจอในแอป
แอปเขาบอกว่าเคยรู้จักกันนะแต่ไม่เคยมีปัญหากัน
แต่ครั้งนี้ในแอปเข้ามาแล้วก็มาชกที่หน้าอกเขา
แล้วแย่งมิดดาบไปนะครับเขาพยายามบอก
แอปมาเคลียร์มาเคลียร์มาคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ
ทำไมถึงทำแบบนี้ส่วนตัวเขาเชื่อว่า
ไอ้คนที่มาบุกห้องพักคืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย
ไอ้กลุ่มของในแอปนี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดมี ผมจะเปิดประตูห้องให้เลย ถ้าคุณไม่มีผมไม่เปิด
สักพักเขาก็ตัดไฟ ยกคัทเอาท์ไฟ